สวัสดีครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าอย่างที่ได้เน้นย้ำเลยละครับว่า
สถานการณ์ฝนสัปดาห์นี้จะมีโอกาสตกเยอะกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างพายุที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ณขณะนี้
ก็ไม่มีกำลังพอที่จะดูดเอากลุ่มฝนกลับไปแน่นอนครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานถือว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนแบบนี้เป็นพิเศษ
ปัจจัยสำคัญสำคัญนั้นยังอยู่ที่สองเรื่องอย่างเดิมนะครับก็คือบริเวณทางตอนบนครับหย่อมความกดอากาศต่ำ
เหนียวนำทำให้เกิดร่องฝนเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวก็จะมีท้องฟ้าอึมครึมครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
เพราะว่าจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้มีการเหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นดิน
ลอยตัวขึ้นในแนวดิ่งนะครับไปบนท้องฟ้าระหว่างที่ความชื้นเหล่านี้ลอยขึ้นสู่อากาศ
ก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าวนะครับก่อนที่จะเกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ส่วนบริเวณทางตอนกลางของประเทศก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ
ช่วงเย็นหน่อยอาจจะรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวเพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากทะเลที่มีอุณหภูมิสูงนะครับเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
จุดที่ได้รับผลกระทบหลักก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ลักษณะแบบนี้เองอากาศที่ร้อนอบอ้าวก็จะเหนียวนำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับก็มีการกระจายตัวของฝนอยู่บ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวหรือว่าอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็เฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วย
มาดูการคาดการณ์ฝนสามวันนี่คือภาพรวมวันนี้
จะพบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับกลุ่มฝนจะลดลงนะครับแต่เน้นตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ
คำนวณต่อไปอีกวันหนึ่งนะครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ
สานฝนก็จะลดลงนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
นอกจากจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้วต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ